เรายังอยู่กันที่เรื่องความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ
กับช่วงผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้นะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์เจาะลึก
ถึงสาเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวัน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ทีที่กองทัพพิสูจน์มูลเหตุของปัญหาได้สำเร็จ
จึงเริ่มเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเรียนรู้สาเหตุและเงื่อนไขสำคัญ
ผสมผสานกันจนทำให้เกิดเหตุการณ์
ซึ่งเริ่มจากประวัติศาสตร์การเมืองการปกครอง
ความขัดแย้งทางการเมืองและผลประโยชน์ในพื้นที่

โดยมีสาเหตุหลักของการจัดระบบการศึกษา
ที่ไม่เอื้อต่อการศึกษาต่อในระดับสูง
ก่อให้เกิดการว่างงานและมาตรฐานการดำรงชีพ
การใช้ความรุนแรงเข้าแก้ปัญหา
โดยไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
และปัญหายาเสพติดในพื้นที่

เหตุการณ์เฉพาะหน้าก็เกิดขึ้นอีกครั้งที่ตากใบ

และตอกย้ำความหวาดระแวงครั้งใหญ่ในพื้นที่
ทำให้กองทัพต้องเร่งแก้ไขก่อน

จัดตั้งกองพลทหารราบที่ สิบห้า
ดูแลพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมได้รับ รับโทรศัพท์
จากจากหน้าห้องพลเอกสนธิว่าให้
พลเอกประวิตรให้ไปพบ
ผมก็ไปพบ ท่านก็บอกว่า
สำเร็จจึงจัดกำลัง สามกองร้อยสามกองพันนะลงไปภาคใต้

อีกหกเดือนคือจัดเตรียมกำลังพลไป สาม กอง สามกองพัน ซึ่ง สาม

ก็ สองพันกว่าคน
คนซึ่งขณะนั้น ขณะ พี่รวบรวมยังไง
นั้นเนี่ย ตั้ง

กองพลใหม่ก็คือกองพลพลลอย
เป็นกองพลเป็นกองพลสำรองซึ่งมีอัตราโครงอย่างเดียว

หาคนหาคนหาคนแล้วก็ขออัตรา

แนวคิดการจัดตั้งกองพลทหารราบที่ สิบห้า ในครั้งนั้น
คำนึงยุทธศาสตร์การสร้างความเข้าใจและลดความหวาดระแวง
เป็นด้านหลัก โดยตั้งชื่อหน่วยว่ากองพลพัฒนาและพิทักษ์ทรัพยากร
ที่รวมเอาทหารหลากหลายเหล่าทั้งทหารราบทหารช่างเสนารักษ์
และทหารปืนใหญ่ที่มีความโดดเด่น
ในงานช่วยเหลือประชาชนมาไว้ในหน่วยเดียวกัน
มีเป้าหมายเพื่อมุ่งมั่นพัฒนา
และพิทักษ์ทรัพยากรและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่
ควบคู่ไปกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย

เป็นของพลถ้า ถ้าว่าขนาดเบาก็มันมันบอก
มันผสมอยู่ผสมอยู่นั้นเบ็ดเสร็จเลย
ซึ่ง แบบนี้ออกได้ได้ใครออกแบบนี้ได้ได้ดีมาก
ผมเห็นแนวก็คือแนวกองตั้งกองพลนี่แหละ
ทรัพยากรเนี่ยเป็นแนวที่ท่านให้
เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องไปมันต้องเข้าไปหาชาวบ้านได้
หาชาวบ้านต้องมีเครื่องมือที่ไปช่วยเขา
เป็นเครื่องมือเครื่องมือที่เข้าไปหาชาวบ้านคือต้องต้องมีเครื่องมือ
หมายความว่าอาจจะเป็นขนมนมเนยเงินทอง
หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่

นั้นท่านให้คือกองร้อยทหารช่าง
ในแต่ละกองพันจะมีกองร้อยทหารช่าง
แล้วก็มีร้อยร้อยเสนารักษ์มีหมวดเสนารักษ์
ซึ่งเป็นเป็นหน่วยที่สมบูรณ์แบบ

นับได้ว่าเป็นกองพลที่จัดกำลังเข้ามาปฏิบัติภารกิจ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

หลังจากได้จัดตั้งหน่วยเพียงระยะเวลา หก เดือน
ก็สามารถเดินหน้าหยุดสถานการณ์รุนแรงในขณะนั้น
ไม่ให้บานปลายได้อย่างต่อเนื่อง
และปัจจุบันกองพลทหารราบที่ สิบห้า
อัตราการจัดของกองพลทหารราบเบา
โดยมีหน่วยขึ้นตรงประกอบด้วย
กองบัญชาการกองพลและหน่วยส่วนฐาน
กรมทหารราบและหนึ่งกรมสนับสนุน
คงเหลือเพียงสองหน่วยที่ชะลอการจัดตั้ง
คือกองร้อยบินและกองพันทหารขนส่ง
สำหรับกรมทหารปืนใหญ่ไม่มีการจัดตั้ง
ทางนี้กองทัพบกได้กำหนดให้ใช้การปรับโอนหน่วย
กองทัพบกตามความจำเป็นทางยุทธการ